ของดิฉันเรื่องเว็บพนันออนไลน์
วันนี้เนี่ยตำรวจนะคะก็คุมตัวประธานสโมสรฟุตบอลลำพูนวอริเออร์
มาสอบปากคำเครียดกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะคุณผู้ชม
เรื่องที่เจ้าตัวไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์
เจ้าตัวปฏิเสธแต่ตำรวจยืนยันมีหลักฐานที่จะเอาผิดนะคะ
การกระทำผิดทางออนไลน์นำหมายจับสารอาญา
ไปคุมตัวในพงศิริฐานราชวงศ์ศึก
ขณะที่หนีไปบ้านพ่อตาที่พยาว
ในความผิดร่วมกันจัดให้มีการเล่นพนัน

สมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อฟอกเงิน
คือตำรวจเนี่ยมีหลักฐานว่าในพงศิริกับพวกเนี่ย
มีส่วนร่วมกับเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์
ก่อนหน้านี้สารออกหมายค้นไปเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา
ก็ไปตรวจค้นที่เขตจังหวัดเชียงใหม่ปราจีนบุรี
สะแก้วนนทบุรีบุรีรำและกรุงเทพก็ได้หลักฐาน
ตำรวจบอกไล่หลักฐานเป็นประโยชน์เพียงพอมากพอที่จะขอให้ศาลออกหมายจับ
จนกระทั่งเนี่ยค่ะนำไปสู่การจับกลุ่มตัวนะคะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยก็คุมตัวมาส่งพนักงานสอบสวนที่สนมักกะสันนะคะ
แล้วตำรวจบอกว่าขอหมายจับไปสามคนนะคะคดีนี้
จับนายพงศิริได้ที่พยาว จับนายพัศกรหรือกันทรจันมะโยมได้ที่จังหวัดเชียงใหม่
ส่วนผู้ต้องหาอีกคนนึงยังหลบหนีอยู่คือนายดนุพลดอกจันทร์นะคะ
ตำรวจก็สอบปากคำนายพงศิริในประเด็นเกี่ยวกับการทำธุรกิจที่มาที่ไปแหล่งที่มาของรายได้
ส่วนเรื่องทรัพย์สินก็จะประสานปปงมาตรวจสอบอายัดทรัพย์ที่ได้มาจากการทำผิด
รวมถึงธุรกิจของสโมสรฟุตบอลด้วย ถ้าพบว่าเอาเงินที่ได้จากการทำผิดไปซื้อก็จำเป็นต้องอายัดด้วย
แข่งขันอะไรได้ปกติก็ไม่มีผลกระทบอะไรกับตรงส่วนนี้นะคะ
ยืนยันว่าตำรวจมีหลักฐานมัดตัวแน่น
เพราะว่าตำรวจเขาบอกว่าเขาไล่สืบสวนมาตั้งแต่ปีหกศูนย์
ปีอะค่ะตามมาตั้งแต่ปีหกศูนย์
แต่ยังไม่ยืนยันว่าเครือข่ายของในพงศิริเนี่ย
เกี่ยวข้องกับเครือข่ายพนันออนไลน์ไหนบ้างค่ะ
นายพงศิริเนี่ยนะคะหลังจากที่ถูกสอบนานกว่าหนึ่งชั่วโมง
ก็ค่อนข้างเครียดนะคะก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แล้วจะขอให้การเพิ่มเติมภายหลัง
เส้นทางธุรกิจที่ตำรวจพบเนี่ยก็มีสี่บริษัทด้วยกันนะคะ
มีทำธุรกิจสโมสรฟุตบอลมีร้านอาหาร
มีร้านขายผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรแล้วก็การท่องเที่ยว
แต่ตำรวจบอกว่าน่าจะมีมากกว่านี้นะคะ
วันพรุ่งนี้จะนำตัวไปขออำนาจศาลฝากขัง

เนื่องจากอัตราโทษสูงก็กลัวว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานค่ะ